แม่บอกว่าน้องป่วยเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้
คือน้องมีเลือดไหลออกมาจากดวงตาคล้ายกับร้องไห้แล้วกลายเป็นสายเลือด
แล้วมีเลือดไหลออกมาจากหลายช่องทางนะคะทางจมูกทางปากทางทางรูทวารทางอวัยวะเพศ
คือคุณแม่เนี่ยพาน้องไปหาหมอตอนแรกเนี่ยคุณหมอก็พยายามจะหาสาเหตุ
คุณหมอบอกว่ายังตอบไม่ได้ว่าน้องเป็นโรคอะไรก็เท่าที่ทำได้คือรักษาตามอาการ
แต่มันหลายเดือนมากนะคะประมาณสักสามเดือนได้แล้วที่น้องมีอาการเป็นแบบนี้
แต่ว่าล่าสุดเราได้ข้อมูลมาว่าน้องป่วยเป็นโรคเหงื่อออกเป็นเลือด
แต่เราให้คุณผู้ชมได้ดูอาการของน้องกันก่อน
อันนี้เราขออนุญาตคุณแม่ของน้องนะคะว่าขอนำคลิปนี้มาให้คุณผู้ชมได้ดูกันค่ะ
นี่ค่ะน่าเห็นใจมาก เนี่ยขนาดเราเบลอภาพคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมคะ อืม
เป็นแบบโอ้โหเหมือนเลือดออกมาแบบนี้จากดวงตาแบบนี้
ครับ คลิปนี้คุณแม่ของน้องพอใจอนุญาตให้เราเผยแพร่ได้นะคะ
เพราะว่าคุณแม่ก็เอาไปโพสต์ลงโซเชียลเหมือนกัน
คือสิ่งที่คุณแม่โพสต์ไปคุณแม่บอกว่าประเด็นสำคัญก็คืออยากจะได้รับคำตอบ
เผื่อใครจะมีความรู้เผื่อคุณหมอมาเห็นเผื่อใครจะมีข้อมูลจะได้ตอบคุณแม่หน่อย
ว่าอาการแบบนี้คือโรคอะไรน้องพอใจป่วยเป็นโรคอะไรกันแน่
คุณแม่ของน้องชื่อว่าคุณมิวาอายุยี่สิบเจ็ดนะคะ
เล่าให้ฟังว่าน้องพอใจเนี่ยก็ปกติทุกอย่างตอนแรกเกิดไม่มีปัญหาอะไรเลยไม่ได้ป่วยอะไรเลยนะคะ
เพิ่งมามีอาการเลือดออกตอนหนึ่งขวบหนึ่งเดือน
แม่ก็พาไปโรงพยาบาลคุณหมอให้ยามากิน แต่ผ่านไปสองวัน ไม่ใช่เป็นสีชมพูละมันเป็นสีเลือดที่เข้มขึ้น
หมอบอกว่าไม่แน่ใจว่าติดเชื้อในท่อปัสสาวะหรือเปล่า
ระหว่างที่นอนโรงพยาบาลค่ะมีเลือดไหลออกมาทางช่องคลอดของน้อง
คุณหมอก็พยายามที่จะสันนิษฐานหาสาเหตุแล้วก็พยายามที่จะวินิจฉัยว่าคือโรคอะไร
ตอนแรกคุณหมอบอกว่าเอ๊ะอาการแบบนี้หรือเป็นโรคสาวก่อนวัยอันควร
ก็พยายามจะตรวจอย่างละเอียดเพิ่มเติมสรุปเอ๊ะมันไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่
ไม่ได้ติดเชื้อในท่อปัสสาวะไม่ใช่โรคสาวก่อนวัยอันควร
พอกลับมาบ้านทีนี้น้องอาการเหมือนจะแย่ขึ้นนะคะอาเจียน
แล้วเลือดออกทางปากทางจมูกทางหูและตอนปัสสาวะ
รักษามาตลอดค่ะพยายามจะรักษามาเรื่อย
ล่าสุดเลือดไหลออกมากยิ่งขึ้นคือหลายจุดมากขึ้น
แล้วเลือดเยอะกว่าเดิมตาจมูกหูทวันหนักเนี่ยค่ะ
คลิปล่าสุดที่เลือดไหลออกที่ตาเยอะที่คุณผู้ชมดูไปอะค่ะ
คือเมื่อยี่สิบสามมกราคมนี้เองนะคะ เนี่ย คุณแม่บอกว่าคือไม่ได้เกิดขึ้นทุกวันนะคุณผู้ชม นี่นะฮะ
บางวันก็ไม่มีเลือดไหลแต่บางวันก็ไหลเยอะแบบนี้
แต่ทุกครั้งก่อนที่เลือดไหลน้องจะร้องค่ะ
งองแงหงุดหงิดแล้วก็ร้องไห้แล้วก็เลือดไหลออกมาทางตา
เหมือนเป็นแบบน้ำตาเป็นเลือดเลยค่ะ
ทีมข่าวของเราพยายามจะหาคำตอบเรื่องนี้นะคะ
วันนี้คุณพ่อคุณแม่ของน้องพอใจพาน้องไปตรวจกับคุณหมอที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ก็เจาะเลือดเจาะเลือดคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะแล้วก็เจาะเลือดน้องนะคะไปตรวจ
การตรวจล่าสุดวันนี้ค่ะคุณหมอลงความเห็นเบื้องต้นว่าน้องพอใจป่วยด้วยโรคที่มีชื่อว่า
เหงื่อออกเป็นเลือดคุณหมอบอกมีมีโรคนี้นะคะโรคเหงื่อออกเป็นเลือด
เป็นโรคที่แปลกพบได้น้อยมากในประเทศไทย
จะพบได้ในผู้ป่วยที่มีอายุ สองถึงเจ็ดสิบสอง ปี โอ้โห มันกว้างมากนะ
คือแทบทุกช่วงอายุอะ แต่คุณหมอบอกว่าแทบไม่ค่อยพบในเด็กที่แบบ
เด็กมากอย่างน้องพอใจอะค่ะน้องหนึ่งขวบสี่เดือนใช่ไหมคะ
คุณหมอบอกว่าเด็กสุดที่เคยเจอป่วยด้วยโรคนี้คือสองปีอายุสองปี
ก็คุณหมอก็เลยบอกว่าก็พยายามที่จะช่วยเหลือนะคะพยายามที่จะรักษา
แต่โรคนี้คุณหมอบอกเด็กผู้ชายจะเป็นเยอะเด็กผู้หญิงจะเป็นเยอะกว่าเด็กผู้ชาย
สันนิษฐานว่ามันเป็นอาการที่ช่องระหว่างผิวหนังมีเลือดมารวมตัวกัน
แล้วช่องว่างมันหายไปเลือดก็ผ่านออกมาทางผิวหนัง
หรือเกิดจากหลอดเลือดที่อยู่รอบต่อมเหงื่อมันขยายตัวอย่างรวดเร็ว
ฉีกขาดทำให้เลือดไหลปนกับเหงื่อค่ะ
การรักษาล่าสุดเนี่ยตอนนี้คุณหมอบอกว่าคือมันไม่ได้มียารักษาเฉพาะโรคนะคะ
ก็ต้องรักษาตามอาการ รักษาตามอาการไปเรื่อย
โอ้โห คือก็ไม่รู้ว่าตอนที่ช่วงที่เหงื่อไหลออกมาเป็นเลือด
น้องจะเจ็บปวดเจ็บแสบหรือทรมานยังไงด้วยนะฮะ

ก็คือเอาเป็นว่าตอนนี้รู้สาเหตุแล้วณขณะนี้นะที่คุณหมอบอก

ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรา
ที่ไปตามเรื่องอาการของน้องพอใจได้คุยกับคุณพ่อคุณแม่ของน้องพอใจนะครับ
หลังจากพาลูกสาวกลับมาจากโรงพยาบาล

คุณแม่บอกว่าลูกสาวป่วยแบบไม่รู้สาเหตุนี่ก็ทุกข์ใจมากอยู่แล้ว
แต่ทีนี้พอเป็นข่าวขึ้นมาเนี่ย
มีบางคนในโลกออนไลน์มาแสดงความเห็นมาคอมเมนต์
บอกแม่จัดฉากสร้างเรื่องหรือเปล่า
บางคนบอกเนี่ยมัวแต่ถ่ายคลิปลูกตอนเลือดออกไม่พาไปหาหมอล่ะ
ต้องการเอาลูกมาเปิดรับบริจาคหากินกับลูกหรือเปล่า

แม่บอกว่ามันยิ่งซ้ำเติม
คือพูดไปเนี่ยร้องไห้ไปเลยนะครับ

คือแค่เรื่องของลูกนี่ก็กลุ้มใจเสียใจจะแย่อยู่แล้ว

เธอบอกเธอขอชี้แจงหน่อยที่เห็นว่าถ่ายคลิปลูกสาวเนี่ย
คือคุณหมอบอกต้องถ่ายคลิปเอาไว้นะฮะ

เพราะว่าเด็กไม่ได้อยู่ที่โรงพยาบาลตลอดเวลา
แล้วเลือดไม่ได้ออกทั้งวันตลอดเวลา

พอเลือดออกปุ๊บต้องถ่ายคลิปเอาไว้เพื่อส่งอาการให้คุณหมอวินิจฉัย
แล้วยืนยันว่าครอบครัวไม่เคยคิดเอาลูกสาวเนี่ย
มาหารายได้มาหาเงินเปิดรับบริจาค ที่ผ่านมามีคนช่วยเหลือมาบ้างนะ
อย่างเช่นเวลาเธอขายของออนไลน์คนทราบข่าวก็มาช่วยซื้อ
สามีก็ไปหาของเก่ามีอาชีพรับซื้อของเก่า
ทำทั้งหมดก็เพื่อต้องการหาเงินมารักษาลูกให้หายจากอาการป่วย
มาจากหูแล้วว่าเราตกใจแล้วพอมันออกมาจากตามันมันอึ้ง
เราจำได้ไม่ทั้งหมดว่าวันนี้ออกกี่ครั้งออกส่วนไหนของร่างกาย
เวลาคุณหมอถามเราก็จะสับสน
ก็เลยถ่ายไว้เวลาคุณหมอถามคุณแม่ออกยังไงเราก็ คลิปให้ดู
แต่คือเรายอมแลกเพื่อ

เขาแบบ ทำยังไงก็ได้ให้ลูกเราอยู่รอดแล้วตัวเราครอบครัวเราอยู่รอด
บาทสิบบาท จะโดนด่าว่ายังไงก็
คือในมุมหนึ่งก็ต้องทำมาหากิน แต่ก็ต้องดูแลลูกด้วย

ท่านผู้ชมครับคุณยายของน้องพอใจบอกว่าปกติตอนที่หลานสาวไม่ได้มีเลือดออกมานะ
ก็ร่าเริงแจ่มใสเหมือนเด็กปกติโดยทั่วไปนี่แหละ ค่ะ
แต่เวลามีอาการเนี่ยคือจะร้องไห้งอแงซึ่งอาจจะเจ็บจะปวดหรือจะแสบหรือจะอะไรก็แล้วแต่

ครอบครัวมีอาชีพรับซื้อของเก่ามาขาย
แต่หลังจากมีหลานสาวเนี่ยนะทุกคนในบ้านก็เนี่ยฮะพอหลานสาวมีอาการป่วยขึ้นมาเนี่ย
คือก็ต้องพยายามหาทางหารายได้เพื่อจะพาหลานได้ไปหาหมอเก่งโรงพยาบาลเก่งอะไรประมาณอย่างนี้
ตอนนั้นเขาก็เฝ้าดูลูกก็เพราะลูกเขาต้องไปโรงพยาบาล
วันไปแปดวันไปแล้วไปอยู่ทีเป็นสิบวันเจ็ดวันแปดวันเนี่ยไปอยู่ที่โรงพยาบาลเลย

บอกบอกหายที่ลูกไปหาหมอเที่ยวนี้หาย
เอาหลานไปเถอะยกให้พระที่โน่นพระที่นี่ ให้ยกเป็นลูกพระ
อยากให้หาอยากให้มีหมอดีมาช่วยไม่อยากได้อะไรหรอก

แถวนี้ทางครอบครัวน้องพอใจคุณพ่อคุณแม่คุณยายขอฝากแจ้งหน่อยนะครับ

ตอนนี้ทางโรงพยาบาล ธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือน้องพอใจให้เข้าโครงการตรวจฟรีนะฮะ
รักษาฟรีแต่แน่นอนว่าเวลาเดินทางไปเนี่ยมันก็ต้องมีเรื่องของค่าใช้จ่ายต่าง

แล้วมีการตรวจยีนของพ่อแม่ลูกซึ่งก็ก่อนหน้านี้ก็ตรวจไปด้วย
ทางโรงพยาบาลก็ไม่คิดค่าใช้จ่ายนะฮะซึ่งปกติเนี่ยค่าใช้จ่ายเนี่ยมันจะสูงทีเดียวนะครับ
คุณแม่ยังได้บอกด้วยนะครับว่าใครที่ไปเข้าใจผิดนะเดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่าทางโรงพยาบาล คิดเงินคิดทองอะไรคือเข้าโครงการตรวจฟรีให้แล้วนะครับรักษาฟรี
แล้วก่อนหน้านี้มีคนเนี่ย สงสารน้องพอใจสงสารลูกสาว โอนเงินบริจาคมาช่วยเหลือหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
คุณแม่น้องพอใจยืนยันว่าเงินจำนวนนี้ยังอยู่นะฮะถ้าเกิดว่าใครไม่สบายใจจะให้โอนคืนก็พร้อมโอนคืนทุกบาททุกสตางค์
แล้วก็ซื้อของออนไลน์ตรงนั้นได้ ใช่คุณแม่จะขายของออนไลน์อยู่นะคะ เวลาปกติก็น่ารักนี่เนาะ
คุณผู้ชมส่งข้อความมาให้กำลังใจน้องเยอะมากเลยอยากให้น้องหายไวๆและเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่และครอบครัวด้วย เพราะเราก็ไม่รู้ว่า โรคเหงื่อออกเป็นเลือดใช่ไหม ใช่ค่ะคุณหมอบอกเลยว่ามันเป็นโรคที่พบได้ยากมาก เกิดขึ้น แล้วต้องรักษาตามอาการ ไอ้เวลาที่ออกมาเนี่ยน้องอาจจะแสบจะปวดอะไรยังไงเราก็ไม่รู้